ผมจะไปก้าวล่วงในส่วนของอัยการกับส่วนของศาลไม่ได้ นะแม้กระทั่งในส่วนของสรช หรือส

ของเขาที่ทำออกมานะครับแล้วก็ตำรวจด้วย
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมอะเนาะ
ก็ขอให้มั่นใจนะครับนายกไม่ได้ปล่อยปะละเลยนิ่งนอนใจเลย
ปัญหาเหล่านี้จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ความยุติธรรมต้องมีในสังคมไทยโดยไม่แบ่งชนชั้นนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาควอเจอร์อะไรผมคนละเรื่องกันทั้งหมดนะ
เรื่องผลประโยชน์ผมก็ยืนยันแล้วผมไม่เกี่ยวข้องผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเสียหายเรื่องเหล่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันยังคงอยู่ที่ข่าวใหญ่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
คดีของคุณบอสวรยุทธ์นะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวตลอดทั้งวันมานะคะ
ตอนนี้คือเรารายการสดนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้ชมรายการในกรณีที่มีการออกอากาศซ้ำนะคะ
ก็คือประมาณสี่ทุ่มกว่าๆหลังไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคือณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นข่าวใหญ่ในเวลาช่วงเวลารายการสดเราช่วงบ่ายก็คือข่าวของ คนที่เป็นพยาน
ประจักษ์พยานคนสำคัญมีอยู่สองคนนะคะหนึ่งในนั้นชื่อจารุชาติมาศทองคนที่ชื่อจารุชาติเนี่ยนะคะมีข่าวในช่วงบ่ายว่าประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณช่วงตีหนึ่งนะคะแล้วก็ข่าวมาช่วงบ่ายของวันนี้แล้วก็จนถึงณตอนนี้
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพพร้อมกันไปเลยนะคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ส่งเข้ามาณตอนนี้นะคะที่ส่งเข้ามาจนถึงณตอนนี้
ภาพมุมไกลขวามือที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะคือลักษณะของการเข้ากระแทกกันของรถมอเตอร์ไซค์สองคันนะคะ
แล้วก็ตอนแรกมีความสับสนพอสมควรว่าตกลงแล้วเนี่ยณตอนที่เราจัดรายการสดนะคะ
คือตกลงแล้วคนที่ชื่อจารุชาติคือคนที่อยู่ในรถคันไหน แล้วเป็นรถที่ชนเขาหรือว่าโดนชนนะคะ
เราตัดประเด็นเรื่องของ การพยายามจะเชื่อมโยงว่าทำไมเกิดเหตุในจังหวะนี้พอดีจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมเราเราตัดทิ้งก่อนนะคะ
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนักข่าวในพื้นที่นะคะหรือแม้กระทั่งการโทรศัพท์คุยกับตำรวจที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบนี้เนี่ยนะคะ
ณตอนนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์ของจารุชาติเนี่ย เป็นคนไปชนเขา
แล้วก็ณตอนนี้นะคะที่ยืนยันนะคะก็คือจารุชาติ ที่ไปชนเขาเสียชีวิต ในขณะที่คนที่ถูกชน บาดเจ็บนะคะ
คือณตอนนี้ที่เราจัดรายการสดอยู่ถ้าอยู่ระหว่างนี้ทันนะคะเราอาจจะได้เอกสารเข้ามาว่าตกลงสาเหตุการเสียชีวิตของตัวผู้ชายที่ชื่อจารุชาติเนี่ย
สาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรนะคะหรือแม้กระทั่งถ้ามีภาพประกอบที่ยืนยันได้ทันตอนเวลารายการสดอาจจะได้เห็นลักษณะของแรงกระแทกนะคะ
ที่เกิดขึ้นของรถมอเตอร์ไซค์สองคันด้านหน้าด้านหลังแล้วก็แรงกระแทกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ทีนี้ในส่วนของอุบัติเหตุนี้เนี่ยมันมาเชื่อมโยงกันพอดีกับตอนนี้เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปสิ่งที่อยู่ใน สิ่งที่อยู่ในคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการเนี่ยสำคัญ
สำคัญมีแค่ สามสี่ คนเท่านั้นเองนะคะที่จะบอกได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในคืนนั้นความเร็วเท่าไหร่
ลักษณะการเข้าปะทะกันของสองคันเป็นอย่างไรดิฉันไม่ย้อนแล้วนะคะเพราะว่าเราจัดเรื่องนี้มา ค่อนข้างละเอียดแล้วหลายวัน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือว่านอกเหนือจากที่สื่อมวลชนมีสิ่งที่อยู่ในมือของกรรมาธิการจะมีกรรมาธิการทั้งหมดสามชุดนะคะคุณผู้ชม
ที่จะประชุมกันอีกครั้งเป็นรอบที่สองคือวันพุธที่ห้าสิงหาคมเพื่อจะเรียกทุกคนที่เป็นตัวละครในข่าวในคดีนี้สำคัญสำคัญมาทั้งหมดเลย
วันนี้ที่เราเชิญมาเราเชิญมาสองชุดนะคะก็คือชุดที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อวานนี้ที่มีการถ่ายทอดกันนะคะ
แรกก็คือชุดกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้คือคุณศิระเจนจาคะกำลังเดินทางมา
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ อยู่ในชุด กิจการศาลองค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุน
ประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็คือคือคุณจิรายุห่วงทรัพย์ซึ่งอยู่ในรายการเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ

ขออภัยใช้เวลาช่วงแรกยาวเพราะเมื่อกี้ก็วิ่ง ลงมาจาก วิ่งลงมาจากกองบกคือเราดูกันหลายรอบมาก นะคะเป็นเรื่องน่าสนใจครับ ครับ
คือมันน่าตกใจตรงที่ว่าทำไมมันเกิดเหตุช่วงนี้ และถ้าเราไม่พยายามผูกเรื่องให้มันดูเป็นดราม่าหรือว่าให้มันดูเป็นละครละครอะไรเนี่ยนะคะ คือต้องดูอันนี้ล้วนๆซึ่งคุณจิรายุมี นั่นเสีย อะ
ความรู้เรื่องรถ เรียนขอใช้ความรู้เรื่องนี้ก่อนคือคือณตอนนี้นะคะคือข่าวที่มาแล้วก็ยืนยันกับทางตำรวจเนี่ยคือว่าคุณจารุมาศที่ประสบอุบัติเหตุเสีย ชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ ครับ เป็นพยาน
คันของเขาเป็นคนไปชน
คนนี้ไม่เกี่ยวกับพยานเราไม่รู้หรอกว่าใครคือใคร
แต่โดยหลักฐานจากภาพปรากฏเนี่ยนะฮะลักษณะการชนในรถข้างหลังมาชนจากเลนซ้าย
คือรถข้างหลังมาด้วยความเร็วกว่ารถคันหน้าถ้าเราจะเห็นภาพเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นรถข้างหลังที่มาชนเนี่ยถ้าตามประสบการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุ
ต้องดูสถิติด้วยเนี่ยจะเห็นว่ารถข้างหลังมาชนรถด้านหน้า
ซึ่งด้านหน้าเนี่ยวิ่งอยู่ช้า นะครับด้วยลักษณะการชนที่ผมเคยไปดูงาน
การทดสอบรถที่ชนกับดัมมี่หุ่นบ้างเอาคนนั่งในรถบ้างชนมอเตอร์ไซค์บ้าง
แท่งบารีเออร์บ้างที่ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
คนที่ชนด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยโอกาสตายสูง
เพราะหน้าผากศีรษะจะไปกระแทกกับพวงมาลัยบ้างแล้วก็กระจกหน้ารถที่เราจะเห็นเป็นหลุมหน้ารถบ่อย
สมัยก่อนไม่มีเข็มขัดนิรภัย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันครับ ค่ะ
เวลาเราเบรกหัวมันจะขมัมไปข้างหน้า หลักการก็คือพอชนเนี่ยมันมีสองแบบ
แบบหนึ่งก็คือคนที่อยู่ด้านหลังที่เห็นเนี่ยนะครับเขาอาจจะไปชนที่แฮนด์
หรือว่ากระจังหน้าหรือพวกไมค์ต่างๆซึ่งมีโอกาสสูง
ซึ่งเราก็ต้องดูผลชันสูตรศพทางการแพทย์ส่วนคนหลังเนี่ยนะครับ
ถ้าถามว่าโอกาสจากภาพเนี่ยเขามีโอกาสรอดไหมมี
แต่เพราะเอิญเนี่ยเขาไปชนเกาะกลางซึ่งอาจจะขาหัก

แน่นอนคือแวบแรกเรากะว่าคนที่เสียชีวิตต้องเป็นคนที่ถูกชนแวบแรก
โดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นชื่อไหนนะคะ
แต่ทีนี้คือทางตำรวจในพื้นที่นะคะนักข่าวรีบโทรนักข่าวในพื้นที่ด้วย

คือตำรวจยืนยันว่าคันของคุณจรุชาติเป็นคนที่ไปชน
ซึ่งคุณจารุชาติคือคนที่อยู่ชิดอยู่ชิดเกาะขออภัยค่ะอยู่ชิดฟุตบาท
ส่วนคนที่บาดเจ็บคือคนที่ไปชนเกาะกลางถนนนะคะ
ซึ่งถ้าฟังจากที่คุณจิรยุบอกนี่ก็คือมันก็มีคำอธิบายของมันจริง
คือผมว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะถ้าเราไม่มีเรื่องคดีนี้
คุณจารุชาติก็อาจจะชีวิตมาถึงเวลาแค่ตรงนี้
เพราะเอิญมันมีคดีทางสังคมเยอะแยะมากมาย

คือแต่อย่างนี้นะคะคือเราจัดรายการตอนนี้ที่เราคุยกันเวลาสดเนี่ยประมาณสี่โมงกว่านะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ชมรายการข่าวอีกจำนวนมากเลยทีเดียว
ที่มีการพูดถึงคดีแล้วก็ข่าวนี้นะคะ
แต่ว่านะตอนนี้คือถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้โดยหลักการเกิดอุบัติเหตุ

อ่าทีนี้ในส่วนของหลักการที่คุณจิรายุอธิบายมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าการทดสอบต่าง
คือหลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่เหรอคะ
คือถ้าเกิดเราย้อนไปดูคลิปใน YouTube ทั่วๆไปที่มอเตอร์ไซค์ชนท้ายเนี่ยนะครับ

กรณีที่มอเตอร์ไซค์ขับไปแล้วเผลอเลอแล้วมีรถเบรกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ชนท้ายรถเก่งเนี่ยนะฮะชนเข้าไปตึ้งเนี่ย

ชนปุ๊บเนี่ยท้ายมันจะดีดคนออกไป
หัวไปคอหักตายบ้างบนท้องถนนบ้าง
แต่ถ้ากรณีที่มีวัตถุที่สามารถขวางกั้นเขาได้เนี่ย
คอเขาหรือว่าอะไรอาจจะไปชนด้านหน้า

แต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ลอยข้ามรถที่ถูกชนไป
อันนี้มันก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูง

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าเขาตายเพราะอะไร
เช่นอาจจะศีรษะคอหักหรือว่าหน้าผาก

สถิติสมัยก่อนเราไปดูทดสอบรถในยุโรปหรือในญี่ปุ่นเนี่ย

ชนไปลักษณะนี้เนี่ยแรงกระแทกเข้าส่วนไหนของศีรษะบ้าง

เราจะพอเห็นภาพในสมัยที่ผมทำเรื่องของทดสอบรถยนต์นะฮะ ค่ะ

เราคุยกันเวลาสดประมาณสี่โมงกว่ามันมาเท่านี้
ทั้งภาพด้วยแล้วก็ทั้งข้อมูลมันมาเท่านี้นะคะ
แล้วก็ระหว่างรายการไม่แน่ใจว่าจะได้เพิ่มเติมไหม
เพราะฉะนั้นคือภาพที่เห็นเนี่ยคือรถของคุณจารุชาติเป็นภาพนิ่งด้วยนะคะ
บางส่วนที่เรามีอยู่ในกองบกนะคะ
ก็คือเป็นเสียหายที่ด้านหน้านะคะ
แล้วก็ในส่วนของผู้บาดเจ็บยังไม่แน่ใจว่าอาการมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แล้วก็ในส่วนของการการพูดถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณจารุชาติเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ไปตามจนกระทั่งตอนนี้ที่เราจัดรายการสดอยู่

คือถ้าสมมุติคนนอกมองนะคะ
คนนอกมองก็จะมองว่าคดีนี้สำคัญสำคัญก็จะมีอยู่แค่จุดสองจุด

ลักษณะของการปะทะกันของรถ
ว่าตกลงปาดไม่ปาดหรือเข้าพุ่งชนแบบแนวตรง

ทีนี้ คุณจรุชาติเป็นหนึ่งในสองประจักษ์พยาน
นะคะทีนี้เรียนถามก่อนเพราะว่าเราพูดกันมาหลายวันแล้ว
เอาเท่าที่กรรมาธิการแต่ละชุดมีค่ะคุณจิรายุ
ตอนนี้มีข้อมูลอะไรในมือจากฝ่ายไหนมากองอยู่ที่กรรมธิการบ้างคะ?
คือบางอย่างเนี่ยกรรมธิการไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ผมจะบอกเรื่องที่สังคมต้องตั้งสติก่อนนะฮะ
เราโยนบอสออกไปข้างนอกก่อนแล้วเราเอาคนสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องกันเนี่ยนะครับ
ว่าเขามีความสัมพันธ์ขนาดไหนยกตัวอย่างเช่น
คดีที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยห้าคดีเนี่ยหนึ่งเมาแล้วขับถูกไหมฮะ
เมาแล้วก็ไปขับรถแล้วก็เกินความเร็วก็คือเร็ว
จากนั้นก็ทำให้เสียทรัพย์และหลังจากนั้นก็ชนคนตายแล้วก็หนี
คดีนี้เนี่ยนะครับคดีที่เป็นปัจจัยที่พยานคุณจารุชาติที่เสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีหนึ่งขับรถเร็วเสียทรัพย์หรือไม่แบบไหนอย่างไร
การที่บอกว่ารถวิ่งไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยจะพ้นผิดนะครับ

ก็เตรียมที่จะประชุมกันในวันที่ห้าเนี่ยเพื่อขอดูว่า
ตกลงนัยยะที่ตำรวจสั่งไม่ฟ้อง
แล้วส่งไปที่อายการไหมหรือตำรวจสั่งฟ้องแล้ว

เพราะอย่าลืมว่าคนทำสำนวนเนี่ยก็คือตำรวจนะฮะ

แล้วก็หาพยานแวดล้อมสอบถามโน่นนี่นั่น
เหมือนในต่างประเทศอายการต้องลงคู่กับตำรวจ

ตำรวจมีหน้าที่นำเอกสารต่างไปให้อายการ
งั้นวันที่ห้าเนี่ยเราจะถามอายการต่อว่า

เมื่อวันก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับยังพูดกันถึงเรื่องประเด็น

คำถามก็คือว่าคนขับรถชนคนตึ้ง
จะเสียชีวิตหรือไม่หลบหนีไปแล้วเนี่ย

แต่ถามว่าในขณะนั้นคุณจับเขาไปตรวจได้หรือไม่

วิ่งได้สามร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเนี่ยสภาพมอเตอร์ไซค์ตำรวจ

ที่เขาบอกว่ามันต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย

ถ้าบอสเบรกรถอย่างนี้เนี่ยคันละสามสิบสองล้านเนี่ย

แล้วลักษณะการชนรูปแบบของผู้เสียชีวิต

ก็เห็นว่ารถเสียหายน้อย

ความแข็งแรงของรถทำให้คนตายก็เป็นไปได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่า

ทางอายการก็ดีทางตำรวจให้เหตุผลว่าอะไร

มันเยอะมากประเด็นมันเยอะมาก

จะจะตอบได้ภายในชั่วโมงสองชั่วโมงด้วย

เมาแล้วขับไหมเร็วหรือไม่
ถึงขนาดต้องไปจับระยะวิ่งจากนี่ไปนี่นั่นมัน

แต่ที่ตอบได้ก็คือมีผู้เสียชีวิตเนี่ย

มันถูกทำซ้ำบ่อยคนตายด้วยอุบัติเหตุ

เช่นถูกชนไปแล้ว

แต่ต้องดูในสำนวนซึ่งอายการก็บอกว่าท่านปรเมฆก็บอกว่าเพิ่งมา

เมื่อเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคือจริงแล้วในส่วนของกรรมธิการ
ทุกชุดนะคะยันรวมทุกชุดที่ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเมื่อวานนี้เนี่ย
คือยังมีข้อสงสัยตั้งแต่ตอนที่ตรวจแอลกอฮอล์ด้วยซ้ำไป
เรื่องขั้นตอนด้วยซ้ำไปที่มันมีคำพูดเป็นประโยคเป็นวลีที่บอกว่า
เมาหลังขับนะคะคืออันนี้เป็นประโยคที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนปีนั้นแล้วนะ
ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้ที่คุณจิรายุนะคะบอกเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเราเราย้อนกลับไปมองแล้วเนี่ยนะคะ
คือเรื่องของเมาแล้วขับอายการสั่งไม่ฟ้องนะคะอันนี้ต้องยอมรับเรื่องของระยะเวลาหน่วง
ก่อนที่จะได้ตัวออกมาแล้วส่งตรวจด้วยนะคะว่ามันจะมีผลไหม
และที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรคือถ้าจะย้อนคดีนี้จริงต้องย้อน
ตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะเราไม่รวมถึงกรณีที่มีตำรวจเข้าไป
แล้วก็พาพ่อบ้านออกมาแล้วก็สมอ้างว่าตัวเองเป็นคนทำสุดท้ายก็สารภาพ
ว่าก็คือต้องช่วยนายนะ ทีนี้นอกเหนือจากเมาแล้วขับแล้วเนี่ยนะคะ
อื่นเนี่ยหมดอายุความหมดเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยพุ่งมาที่ประเด็นเดียว
คือขับรถประมาทแล้วผู้อื่นตายแล้วก็อายุความมาปีเจ็ดศูนย์
ทีนี้ที่คุณจิรายุบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเรียนถามแบบนี้ได้ไหมว่า
จริงแล้วถ้าเอาในมุมของกรรมธิการเนี่ยข้อสงสัยส่วนใหญ่อยู่ที่อายการหรือตำรวจคะ
คือทั้งสองส่วนครับ ไม่ไม่มีใครโดนมากกว่ากัน
คือโดยหลักแล้วเมื่อเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเมืองไทยเนี่ย
กฎหมายต่างกันกับต่างประเทศต่างประเทศเวลามีคดีอาชญากรรมเนี่ย
อายการจะลงพื้นที่เพื่อไปดูได้เช่นมีการยิงกันมีปลอกกระสุนเท่าอะไร
อายการไปเห็นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจจะมาเนียนทำ
แล้วไปโยนในที่เกิดเหตุตรวจเขม่าวดินปืนไม่มีอย่างนี้ไม่ได้
ต้นเรื่องคือตำรวจเมื่อไปดูที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามศูนย์หรือท้องที่ก็ต้องไปดูว่าบันทึกที่เกิดเหตุ
ว่าเป็นใครยังไงก็ตามต้นเรื่องไปจนถึงบ้าน
มันต้องเรียกสำนวนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตำรวจของสนทองหล่อตอนนั้นเนี่ย
คุณส่งสำนวนคำฟ้องไปอายการยังไงทำไมตอนแรกห้าคดี
เมาขับเร็วเสียทรัพย์ตายหนี
ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อมันผ่านไปคดีต่างมันมีอายุความ
เช่นเมาและขับมันก็เป็นคดีที่แบบไม่เท่าไหร่

คราวนี้เมื่อตำรวจส่งไปที่อัยการ
เมื่อผู้ต้องหาหลบหนีแน่นอนครับมีอายุความเข้าไปเกี่ยวข้อง

ตำรวจก็ต้องถามไปอายการว่า มันสั่งไม่ฟ้องจริงไหม
หรืออายการมีความเห็นไม่ฟ้องเพราะเหตุใด

อยู่ดีจะบอกว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เมาแล้วขับ

กรรมธิการยุคของสนชตอนสมัยคอสชบอกว่าอย่างนี้อย่างนั้น
แต่เสียทรัพย์เขาไปบรรเทาแล้วก็อาจจะไปจ่ายเงิน
ซึ่ง เรื่องเสียทรัพย์เนี่ยนะครับกรรมาธิการก็อยากจะถามว่า
ตำรวจเนี่ยเมื่อวานนี้ผมถามนะฮะว่าตำรวจที่เขาเสียชีวิตในดาบเนี่ยเขาได้เท่าไหร่
ก็บอกแค่หลักแสนบ้างก็บอกว่าหลักล้าน
ก็ยังไม่มีตัวเลขชัดเจนเพราะอันนี้จะเป็นเหตุบรรเทาทุกข์ในสำนวน
เวลาสารท่านพิพากษานะครับว่าผู้จำเลยได้กระทำความผิด

ญาติก็ไม่ติดใจเอาความเป็นเหตุบรรเทาโทษก็ว่ากันไป
แต่ว่าในกรณีที่ ตำรวจคนนี้เนี่ย เวลาที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
เราออกไปไหนก็แล้วแต่ไปโดนยิงตายเขาจะปูนบำเน็ตเจ็ดขั้น
เคยได้ยินใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ผมก็ถามท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่นั่งอยู่
หรือว่าเจรตำรวจว่าวันที่ห้าท่านต้องกลับมาบอกว่า
ดาบคนนี้ยศเขาล่าสุดคืออะไร
เพราะมันมีผลต่อบำเน็ตบำนานครอบครัวอะไรเขาต่างมากมายนะครับ
ถ้าตายในหน้าที่ไม่ใช่ตายแค่ในดาบนะ
มันต้องระดับในพันละพันโทพันเอกหรืออะไรก็ว่ากันไป
แต่สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
เหตุผลว่าที่ไม่ผิดไม่ผิดเพราะอะไร
ตำรวจผู้ต้นเรื่องที่ชงเข้าไปมันต้องสอดรับกันนะ
ไม่อยู่ดีเดินถือทงไปบอกดำแล้วบอกไปบอกขาว

ที่คุณจิรายุบอกมานะคะคุณผู้ชมคือสิ่งที่จะกระจ่างที่สุด
มันต้องคือหลังจากที่เข้ากรรมธิการแล้วสัปดาห์หน้า
ใช่แต่ที่ผ่านมาเขาทำกันเองไงฮะระหว่างตำรวจกับอายการ
เพราะว่าทุกฝ่ายตั้งคณะกรรมการของตัวเองหมดแล้ว
อันนี้เรายังไม่รวมคณะที่ของสำนักนายกที่มีอาจารย์วิชามหาคุณนะคะ

อันนี้ยังไม่รวมชุดนั้นก็คือชุดตำรวจเนี่ยจริงแล้ว
เมื่อวานแถลงแล้วเรียบร้อยว่าคือคดีจบก็คือจบแล้ว
ตามขั้นตอนนะคะตามขั้นตอนแต่ของอายการดิฉันก้ำกึ่งกึ่ง
ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาของอายการประชุมกันเสร็จแล้วเนี่ย
ในทางคดีนะคะไม่เกี่ยวกับการทำงานอายการนะคะ
ในทางคดีเนี่ยถ้ามีหลักฐานใหม่เพราะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเยอะนะคะ
มันจะเท่ากับว่าคดีนี้ยังไปต่อได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราพักสักครู่คุณศิระเจนจาคะมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ คุณผู้ชมคะ
อีกหนึ่งท่านนะคะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะคุณศิระเจนจาคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ได้เราระหว่างที่เราโฆษณานะคะ
เราได้ให้คุณศิระนะคะได้ดูภาพกล้องวงจรปิดแล้ว
คุณศิราอยากอยากจะออกความเห็นหรือว่ายังก่อนเรื่องอุบัติเหตุ

งั้นฉันมาเรื่องของกรรมธิการ

ว่าเมื่อวานเราได้ดู ผ่านการไลฟ์ด้วยนะคะ
ซึ่งอีกชุดหนึ่งที่จะเติมเข้ามาคือชุดตำรวจ นะคะ
ถามคือเรียนถามเบื้องต้นก่อน จะทำอะไรได้คะ?
จะเปลี่ยนแปลงอะไรในคดีได้อันนี้คนต้องการมาก
เปลี่ยนอะไรคดีได้คะ คือตอนเนี้ย เขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมเราจะดูว่าพยานที่เหลือสองตอนแรกเหลือสองตอน นี้ที่ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเนี่ยคนเนี้ยค่ะ อืม เหลือหนึ่ง
เมื่อกี้ผมให้สัมภาษณ์ทาง สื่อไปเลยว่าขอให้ทางตำรวจพบตรเนี่ยไปดูแลความปลอดภัย พยานที่เหลืออยู่
เพื่อจะให้มาสอบภายในวันที่ห้า
คืออย่างเมื่อวานที่เราได้ได้เห็นกรรมธิการได้สอบ
ไม่ว่าจะเป็นอายการตำรวจหรือทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
มันขลุกขลักพอสมควรนะคะ

โดยเส้นเรื่องแล้วเนี่ยนะคะคือเราไม่รู้เลยว่าคดีนี้มันไปอยู่ในมือใคร
แล้วกลับไปกลับมาคำว่ากลับไปกลับมาคือเขาใช้สิทธิ์ของเขานะคะ

คือจำเป็นต้องลื้อทั้งหมดไหมคะคุณศิระ
คือผม ไทม์ไลน์เนี่ยว่าทำไมถึง ผู้ต้องหาถึงได้ขอความเป็นธรรมตรงไหนบ้าง
บางช่วงเนี่ยขอความเป็นธรรมแล้วก็ทางอายการก็ไม่ไม่รับ
อีกชุดหนึ่งรับก็ต้องมาดูกัน
หากเจอเจอพยานเท็จ นะครับหมายถึงว่าหลักฐานเท็จ
เรื่องนี้ผมปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วว่ารื้อคดีมาใหม่ได้ครับ หมาย

มีครับถ้าสมมุติว่าที่มาของหลักฐานเนี่ย
อย่างเช่นพยานบุคคลนะครับถ้าเป็นเท็จเนี่ย
ถ้าเราว่าจับเขาเป็นเท็จได้เนี่ย
ก็ตรงนี้ก็จะต้องดำเนินคดีกับพยานเท็จ
แล้วก็สามารถที่จะเอาลื้อคดีนี้ออกมา

ชุดแรกคือของ ชุดของคุณศิราก่อนว่า
จริงแล้วเป้าหมายเนี่ยนอกเหนือจากให้ชี้แจงแล้วเนี่ยถ้า
ถ้าพบเนื้อหาที่เปลี่ยนแปลงคดีได้จะ

ถึงแล้วก็ของเราเนี่ยมันมันเฉพาะคดีนี้ส่วนหนึ่งนะฮะ
แล้วเราจะดูเรื่องของการช่องโว
คือระบบมันเสียขัดข้องหรือว่าคน เสีย
แล้วก็มาเข้ากระบวนการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เพื่อให้คน คนไทยเสมอภาคไม่ว่าคนจนคนคนรวยนะครับ
ทีนี้นอกเหนือจากชุดคุณศิระแล้วชุดของคุณจิรายุบ้างค่ะ

กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
แต่ชุดของคุณจิรายุเนี่ยนะคะเข้าที่ตัวองค์กร
ศาลเนี่ยยังไม่ถึงแต่ในส่วนของ

คำถามคือจริงแล้วในฐานะประธานชุดเนี่ยเอาแค่ไหนคะ

ล้อกับท่านประธานศิลาเนี่ยครับหนึ่งเราต้องถามต้นทางก่อน
วันนั้นก็ให้ทางตำรวจไปถามไปทำมาว่า
วันที่ห้าเนี่ยคุณต้องมาอธิบายว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณทำสำนวนแบบไหนอย่างไร
ทำไมอายการตอนแรกมีความเห็นสั่งฟ้อง
ประเด็นต่อมาเมื่ออายการสั่งฟ้องแล้ว
แล้วมีพยานใหม่เกิดขึ้นในสมัยสนชกรรมธิการกฎหมายในยุคนั้น
อันนี้คือประเด็นที่ทำให้ต้องนำเรื่องกลับมาแก้ไข
แล้วเกิดก๊อกที่สี่ก็คือ

ทั้งหมดในกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย

พอเข้ามากางดูปุ๊บเราจะเห็นแล้ว

เป็นเหตุบรรเทาโทษได้ไหม

เราจะเห็นว่าสี่กล่องเนี่ยนะฮะเหตุเกิด

หลังจากนั้นมีพยานหลักฐานเกิดขึ้นใหม่

พอเรามาดูทั้งหมดวันที่ห้าปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า
มันไปตกหลุมหรืออะไรมันเพิ่มหรืออะไรมันหายตรงไหน
อย่างนี้นะคะคือถ้าสมมุติเอาของชุดคุณศิราก่อน
การยุติธรรมเนี่ยคือทั้งหมดการกฎหมายการยุติธรรมคือทั้งหมดนะคะ
คำถามก็คือว่าคือพอสอบเสร็จแล้วตำรวจเขาสอบของเขาเอง
อายการเขาสอบของเขาเองแต่แน่นอนมีชุดกรรมธิการ
คือจริงแล้วเนี่ยถ้ามีความบิดพริ้ว

คือ จะต้องถึงกับมีการลงโทษออกมารับผิดชอบ
หรืออะไรทางวินัยทางกฎหมายอะไรกันเลยไหมคะ?
คือที่เราขอไปอย่างที่ท่านประธานจิรยุพูดเนี่ย
คือเราขอสำนวนทั้งหมดแล้วก็ขอชวเลขของสนชนะครับ
ทำให้มีการบิดพิ้วตรงไหนบิดเบี้ยวตรงไหนนะครับ
ใครคนทำทำถูกต้องหรือไม่ทำถูกกฎหมายหรือไม่นะครับ
และสนชมี มีความเห็น อย่างไรนะครับมติออกไปยังไงนะครับ
แล้วก็สองเนี่ยหลังจากที่มีมติเนี่ยสามารถที่ มติของสนช.
แทรกแซงของอายการนั้นได้หรือไม่ในคำสั่งไม่ฟ้องนะครับ
ส่วนของตำรวจเหมือนกันว่าทำไมไม่แย้งนะครับ
แล้วก็เมื่อนะมันมันก็ต้องเราวันนั้นเนี่ย
เราเป็นผู้แทนรัศดรเราจะกางออกมาเลย
คลี่ออกมาให้ประชาชนเห็นแล้วว่าอะไรที่มีสิ่งผิดปกติมั่ง
ณวันนี้เราเป็นผู้แทนยังยังไม่เห็นสำนวนเลย วันนั้นเราจะกางออกมา
ทีนี้ในส่วนของสำนวนทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ทั้งสองท่านพูด
คือมันจะมีการพูดถึงการร้องขอความเป็นธรรมเรายังไม่ได้นับ
เรายังไม่ได้แจกแจงนะคะว่าร้องไปที่อายการกี่ครั้งแล้วจนอายการไม่ให้แล้วเนี่ยนะคะ
หรือแม้กระทั่งการร้องผ่านสนชเป็นกรรมธิการสังกัดสนชเนี่ยนะคะ
คำถามคือจริงสนชคือกลุ่มบุคคลหนึ่งที่อยู่ในข่าวนี้ตลอด
และอยู่ในกระบวนการนี้อยู่หลายครั้งแล้วส่วนของการมีพยานเข้ามาแล้วก็เป็นเอกสารออกมาเป็นคำสั่งไม่ฟ้องของอัยการเนี่ย
พูดถึงการร้องขอความเป็นธรรมผ่านเงื่อนไขนี้พอสมควร
คำถามคือคุณจิรายุบ้าง เราต้องลื้อ กลับไปว่าสนชชุดนั้นต้องเกี่ยวกับคดีนี้เลยป่ะคะ?
คือถ้าเกิดอายการอ้างว่าความเห็นของสนชเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ก็ต้องดึงออกมาดูครับเราไม่จำเป็นต้องเชิญเข้ามา

หนึ่งต้นเรื่องเลยครับเกิดเหตุตำรวจทำสำนวนสั่งฟ้อง
ตำรวจส่งสำนวนอัยการอัยการสั่งฟ้องตอนแรกนะครับสั่งฟ้อง
แล้วก็มีการไปร้องสนชในสมัยสภานิติบัญญัติในสมัยยุคคสชของท่านบิ๊กตู่ในสมัยปฏิวัติเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการเอาความเห็นนี้ไปร้องให้อายการแก้ไขหรือว่าให้สอบสวนใหม่หรือมีพยานใหม่เพิ่มเติมอะไรต่าง
จึงมีความเห็นไม่ฟ้องเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องถามหนึ่งตำรวจที่ส่งต้นเรื่องไปเนี่ยทำไมถึงมีความเห็นไปแบบนี้
อายการที่สั่งฟ้องเพราะอะไรในห้าข้อหาหลังจากนั้นพอมีกรรมธิการของสนชมาปุ๊บ
สรชให้ความเห็นแบบไหนอัยการจึงสั่งไม่ฟ้องเราก็ต้องมาดูซึ่งอัยการอาจจะบอกว่าอ๋อ
ที่กรรมธิการของสนชในสมัยคสชเนี่ยเขาอาจจะมีเหตุผลโน่นนี่นั่นเป็นตัวบทกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้
ก็ต้องฟังก่อนจากนั้นจึงมาประมวลเหตุผลว่ามันไปรั่วอยู่ตรงไหนหรือมีใครมาเติมอะไร
แต่เบื้องต้นสนชยังไม่ต้องมาใช่ไหมคะ

คือวันนี้ผมผมเชิญ เชิญสามสิบท่านเลยนะครับเชิญเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมทำหนังสือเชิญแล้วนะครับ ท่านเชิญด้วยใช่ไหมฮะ
เพื่อให้ให้มาชี้แจง

ทำเกินกฎหมายที่กำหนดไว้หรือไม่
ทีนี้ที่ฉันเห็นมีในข่าวที่บอกว่าจะเรียกแม้กระทั่งทางตัวคุณวรยุทธ์เอง

ทำไมคะเขาก็สู้คือเอาอย่างนี้นะคะ
คือผิดถูกไม่รู้นะแต่เขาไม่สิทธิ์สู้คดีเขา
ด้วยวิธีไหนที่เขาเชื่อว่าเขาจะชนะได้ก็ได้นะคะ

ก็ส่วนส่วนที่ว่าคุณวรวุฒิเนี่ยเป็นคนที่รู้ดีว่าหนึ่ง
มีสารยาเสพติดหรือไม่ขับรถประมาทหรือไม่
นะครับก็มาคนที่รู้ดีที่สุดคือบอสเนี่ยครับ
ตำรวจยังเอาตัวคุณวรยุทธ์กลับมาไม่ได้เลยนะคะ
แล้วกรรมาธิการสภาจะ

คือ เอกสาร แล้วตรงเลขเอกสารได้ ครับ
ถ้าไม่โตไม่มาเราก็พิจารณามีระดับอยู่ครับ

ฉันก็จะต้องถามกรรมาธิการคือเอาอย่างนี้นะคะ
คือยังไม่แบ่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะคะ
คำถามคือว่าเอาจริงแล้วเนี่ยก็คนที่วนเวียนอยู่ในสภาทั้งนั้นเลยนะคะ

เอาจริงแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกันพอสมควรนะคะ

แล้วก็เป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
คำถามคือที่ทำอยู่ตอนนี้เพราะกระแสมันแรงหรือเปล่า
เอาเข้าจริงค่อยช่วยกันหาทางลงหรือเปล่า

ต้องถามคุณศิราก่อนแบบตรงไปตรงมา
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องช่วงคาบเกี่ยวหลังรัฐประหารด้วย
คือเหตุการณ์เกิดขึ้น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าหลังรัฐประหารมาตั้งแต่ห้าเจ็ดเป็นต้นมาใช่ไหมคะ

แล้วก็มันถูกอ้างอิงถึงสนชในชุดนั้นในช่วงเวลานั้น
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่เอาให้กระจ่างไปเลย
คือมันมันออกจะคล้ายเป็นคนกันเอง
รู้จักกันทั้งนั้นเคยทำงานกันมา

ต้องบอกว่าเราเป็นสสหมายถึงตัวแทนประชาชน
ที่มาผมนี่คือที่มาจากประชาชน
ผมไม่ต้องรู้จักใคร เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ชัดเจนค่ะค่ะ
นะครับเราบอกยังไม่รู้แล้วว่ามีใครบ้างนะครับที่สนช.
แต่ทีนี้ในความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กัน
คือโดยสถานะอาจจะไม่ต้องเชื่อมกันเลยนะคะ
แต่ว่าในแวดวงในแวดวง

คือประการแรกนะผมรู้จักคนน้อยมาก
รู้จักแต่คนในเขตเลือกตั้งผม
ผมไม่ต้องรู้จักใครไม่อยากรู้จักใครครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในพัก

ผู้ใหญ่รู้จักกันอย่างนี้ได้ไหมคุณศิรัตน์มันจะลำบากใจไหมคะ
เคยมีเรื่องไหนที่ผู้ใหญ่ขอผมได้มั่ง
เคยเห็นไหม ไม่เคยมีนะ นะครับ

มีเรื่องไหนที่ผมเดินแล้วผมถอย
แต่คุณศิราแน่ใจว่าไม่ลำบากใจที่จะต้องเรียก
อย่างน้อยก็คือเรียกกรรมธิการชุดสมัยสนชมาไม่ลำบากใจ
ทางสนชท่านก็บอกว่าท่านอยากออกมาชี้แจงเหมือนกันว่า
ท่านทำถูกระเบียบข้อบังคับอำนาจหน้าที่ของของท่าน

สิ่งที่เราต้องถ่ายทอดสดเนี่ยให้ประชาชนเห็นว่า
ทุกคนทำถูกไหมหรือบางคนไหนทำผิดก็กางออกมาเลย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของบ้านเมือง
แล้วมันกระทบความเชื่อมั่นของต่างประเทศด้วย
แต่ที่ทราบมาว่าอายการบอกว่าท่านเป็นองค์กรอิสระ
ไม่มีใครแทรกแซงเขาได้นะครับ
คุณจิรายุค่ะเรียนไม่ถามในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน
แต่ว่าในฐานะกรรมธิการคือมันเป็นแบบนี้นะคะ
คือถ้าสมมุติเราตั้งประเด็นซึ่งส่วนใหญ่แล้วคณะกรรมธิการที่
ขออภัยค่ะคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบเนี่ย
ประเด็นส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไปที่กระบวนการ
ผิดข้อบังคับไหมกฎหมายไหมเรียนอาจจะใช้คำไม่ถูกซะทั้งหมดนะคะ
แต่เนี่ยคือไปอยู่ที่กระบวนการว่าถูกต้องไหม
ขั้นตอนลำดับกฎหมายข้อบังคับต่าง

มันไม่ได้เข้าไปถึงตัวเนื้อจริง
จริงนั่นคือการเข้าตัวเนื้อจริงนะครับ
ถ้าเราพูดด้วยอารมณ์เนี่ยเราไม่ได้พูดด้วยทฤษฎีหรือหลักการที่มันเคยถูกทำซ้ำบ่อยเนี่ย
ศาลก็ยังมีสารดีกายังมีคดีดำคดีแดง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นของผมของผมที่คุณจอมขวัญบอกว่า
กังวลใจไหมผมอาจจะโชคดีกว่าคุณศิระหน่อย
ก็คือผมอยู่ฝ่ายค้านและผมเป็นผู้ถูกกระทำมาตั้งแต่หลังการปฏิวัติ
เพราะฉะนั้นสนชกับผมเนี่ยไม่รู้จักอยู่แล้ว
ตำบลกระสุนตกจะลงไปที่ท่านศีระเสียมากกว่า
แต่เมื่อท่านยืนยันแล้วเนี่ยท่านก็โอเคอะหน้าที่ของผม

ที่เข้าไปนั่งคู่กับท่านเพื่อจะซักค้าน
มันก็เป็นประโยชน์ทั้งจำเลยและโจทย์
แต่ถ้ากระบวนการในวิธีคิดอย่างที่ผมยืนยันเสมอว่า
ถ้าจะยกฟ้องเนี่ยมันเหมือนกับเราไปจ้างทนายความ
สักคนหนึ่งที่มีฝีมือเก่งมาก
หาพยานอะไรก็ไม่รู้ว่าที่ทำให้ศาลได้เชื่อได้
แต่กระบวนการนี้เนี่ยมันเพียงแค่ระบบอายการ
ยังไม่ถึงแค่ส่วนของอายการ
มันยังไม่ได้เข้าไปสู่กระบวนการพิพากษาต้นอุทธรณ์ดีกา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเหมือนกับ

แค่พี่เลี้ยงโอ้โหปะแป้งกันอยู่ข้างล่าง

อย่างนี้กรรมธิการก็มีหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบ
คือจากการที่มีการประชุมไปครั้งแรก
คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมีรองอายการเนธนาคศุกร์
ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งไม่ฟ้องนี้มาในกรรมธิการด้วย
ซึ่งในส่วนงานของคุณจิรายุเองเนี่ยนะคะ
ในส่วนตัวของคุณของอายการเนธเนี่ยคือได้แค่ไหนคะ

จริงเราสามารถเรียกเอกสารที่ไม่ได้ไปแทรกแซงในสำนวนเขาเนี่ย
กรรมธิการกฎหมายของท่านศิระก็สามารถทำได้
เพราะมันเป็นเอกสารที่เปิดเผยอยู่แล้ว
อายการจะมีความเห็นฟ้องไม่ฟ้องอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยโดยหลักเนี่ยนะครับมันต้องเปิดเผยในเว็บไซต์ นะครับ

ยังต้องอ้างรัฐธรรมนูลตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพื่อไม่ให้เปิดเผย

กระบวนการยุติธรรมที่เป็นการถ่วงดุลก็ถูกเปิดเผยในระบบเช่นเดียวกัน
มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เปิดเผยเพียงแต่ว่ามันไปเปิดเผยอยู่ตรงไหน

พระเอกตายตอนจบกับพระเอกชนะตอนจบ
รถตำรวจมาแต่เราไม่รู้ตอนแรกเนี่ยเขาถูกทำอะไรมา
เราก็เลยเอาหนังเนี่ยมาเรียงกันได้เห็นตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายว่า
อันนี้สังคมต้องรู้ตั้งแต่ต้นเรื่อง

ถ้าบกพร่องกระบวนการสิทธิมนุษยชนยุติธรรม

ทีนี้คือวันนี้เนี่ยนะคะเรายังไม่ได้เรา

ซึ่งเรียนถามท่านศิระเผื่อไว้ค่ะ

คือก็จะต้องมีพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบมาด้วย

ซึ่งน่าจะมาทั้งสองท่านใช่ไหมคะ
อย่างน้อยรองอายการที่เซ็นกับคนที่เซ็นรับ
ก็คือพลตำรวจโทเพิ่มภูมิคือต้องมาถูกไหมคะ
ผมระบุระบุตัวบุคคลครับ

ไม่ได้ครับเพราะว่าเราเราเป็นตัวบุคคล

อันนี้ผมระบุ บุคคลไป

กลับเรียนว่าผมทำหน้าที่ประธานเนี่ย

ถ่ายทอดสดแล้วก็ผมจะคุมเกมได้ไง
ถ้าสมมุติว่าผมต้องการให้ไปการประชุม

เพราะมีมีสสเนี่ยสี่สิบห้าท่าน

คือ ไม่ได้ไม่ชอบให้ถ่ายทอดนะคะ

แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราคิดในทางรัฐศาสตร์หรือเอาธรรมชาติมนุษย์
คือเวลามันเปิดเผยให้คนเห็นทั้งหมดว่าจะพูดจะจาอะไรกันในกรรม

ใช่แรงกดดันมันมันไม่ค่อยออกมานะคะคุณศิระ
พอทำก็พูดอย่างนี้พอไม่ทำก็ครับ
หาว่ามีอีกทำตัวไม่ถูกแล้ว
ผมว่าเปิดเผยเลยผมจะถลกออกมาว่ามีอะไรบ้าง

ผมว่ายุติธรรมนะ ผมอยู่คณะยุติธรรมต้องยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเรียกเนี่ยเวลาเรียกนะคะถ้าฟังจากคุณศิรา
คือเรียกเป็นตัวบุคคลนะคะไม่ได้เรียกโดยตำแหน่ง

แม้กระทั่งในส่วนของผู้ต้องหาเองหรือทนายของผู้ต้องหาเองก็คือเรียกนะคะ
ซึ่ง ขอสุดท้ายแต่ละท่านคุณศิราคะ
คือคิดว่าเรื่องนี้จะจบอย่างน้อยในกรรมธิการให้เขากี่ครั้ง
ดิฉันไม่ถามว่ากี่สัปดาห์กี่เดือนนะคะ
ให้เขากี่ครั้งที่มาชี้แจงแล้วจะจบคะ
อันนี้แล้วแต่มติที่ประชุมว่ายังคล่องใจหรือสงสัยตรงไหน
แต่วันนี้ผมที่ระบุคนเนี่ยอย่างเช่นพบตรต้องมา
นะครับเพราะว่าเป็นคนผู้รับผิดชอบโดยตรง ค่ะ
คนเซ็นที่สั่งไม่สั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ไม่มีคำสั่งแย้งและทนายก็ต้องมา
ค่ะคุณจิรายุค่ะเอาในใจอะค่ะในฐานะประธานชุดเนี่ยให้กี่ครั้งคะ

ผมว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะรู้เรื่องนะ

เขาพูดอะไรได้มากไม่เกินเอกสารอยู่แล้ว

มันเป็นสำนวนคำฟ้องคำสั่งไม่ฟ้อง

ก็นำไปสู่การพิจารณาใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าวันที่ห้าเนี่ยท่านประธานศิระได้กำหนด

ช่วงบ่ายอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง

ผมคิดว่าน่าจะรู้เรื่องสัปดาห์หน้า

ก็รวมใจกันเข้ามาและทำให้สังคมปรากฏ
ความยุติธรรมมันถึงจะเกิดนะครับ คุณผู้ชมคะตอนนี้เวลารายการเราที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะคือประมาณ
สักสี่โมงกว่าก่อนจบที่ห้าโมงนะคะ
ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มาล่าสุดนะ

ที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในพยานปากสำคัญนะคะ
คือคุณจารุชาติตอนนี้ตำรวจในพื้นที่
นะคะสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่ายังต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกนะคะเพื่อชี้ให้ชัดว่าผู้ตายและคู่กรณีใครผิดใครถูกนะคะแล้วก็ต้องมีการสอบสวนคู่กรณีอย่างละเอียดอีกหนึ่งครั้งรวมถึงตรวจในที่เกิดเหตุด้วย
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ชมย้อนหลังนะคะก็คือเราจะออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือประมาณสี่ทุ่มกว่า
และก็นอกเหนือจากนี้สัปดาห์หน้าให้รอชมกันให้ดีค่ะเพราะว่าตัวละครในคดีที่สำคัญสำคัญไม่น้อยแต่ไม่เยอะเกินไปที่จะตามข่าวนี้
และอย่างที่เราบอกกันมาตลอดค่ะว่าถ้ากรรมาธิการกล้าเชิญแล้วเขากล้ามาทุกอย่างต้องทำให้สภาเป็นกลไกจริงของประชาชนให้ได้นะคะฝากนะคะ
ฝากด้วยตรวจสอบด้วยค่ะ ขอบคุณ ทั้งสองท่านค่ะหมดเวลาของรายการค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ครับ ยินดีครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ